เดี๋ยวไปดูพักอื่นกันบ้างคุณผู้ชมฮะ
เช็คเลยพักไหนได้เบอร์อะไรใครได้เลขมงคล

แต่พักใหญ่หลุดไปได้เลขสองหลักทั้งนั้นเลย
เลขที่เป็นเลขสองนำหน้าซะส่วนใหญ่ด้วยนะ
ใช่ฮะจะมีพักภูมิใจไทยพักเดียว

เลขเจ็ด เลขเจ็ดคุณผู้ชมฮะไปไล่เลียงกันหน่อยนะ
พักที่เดินทางมาลงทะเบียนก่อนเวลา
เปิดรับ สมัครจับฉลากแปดนาฬิกาแปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่ง ค่ะ
ทำให้กรกตต้องจัดการจับสลากออกเป็นสองรอบนะฮะ
รอบแรกก็คือจับสลากเพื่อได้คิวในการจับเบอร์
และรอบสองคือการจับเบอร์พัก
ที่จะใช้ในการหาเสียงสอสอบัญชีรายชื่อ
โดยมีพักการเมืองใหญ่เพียงพักการเมืองเดียว
ที่ได้เลขตัวเดียวนี่แหละครับ
คุณอนุทินมองด้วยความตื่นเต้นได้หมายเลขเจ็ด
นี่ดูจังหวะนี้นะฮะ

นี่ฮะตัวเลขตัวเดียวก็จำง่ายหน่อย
ส่วนบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

นี่เดินขึ้นไปจับหมายเลขเองเลยได้หมายเลขอะไรดูบรรยากาศกันนะครับ

ขอดูดูนะครับ
หมายเลขที่ สามสิบเจ็ด ครับ สามสิบ
นะครับสำหรับพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
เอามาดูรวมไทยสร้างชาติกันหน่อย
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพักเป็นตัวแทนขึ้นมาจับ

นะฮะถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้ที่ตอนเช้าเราสัมภาษณ์ ค่ะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์ทำท่าไงนะ

คือความหมายของแกสู้แต่หมายเลขที่ได้เกี่ยวกับแบบนี้เลยฮะ

ครับ สำหรับรวมไทยสร้างชาติ ใช่ค่ะ
สองสอง สองสองพลเอกประยุทธ์เปิดเผยภายหลังการที่จับได้หมายเลข ยี่สิบสอง ว่า

ขณะที่สื่อมวลชนก็ขอให้พลเอกประยุทธ์ทำสัญลักษณ์
มือหมายเลขสองสองชูนิ้วสองนิ้ว
โดยพลเอกประยุทธ์ก็ได้ยกมือขึ้นชูข้างละสองนิ้วแบบนี้
มือเจ็บจะชูยังไงแต่ท่านชูได้ฮะเป็นสองนิ้วสองข้าง
ก็จะเป็นสองสองแต่ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่นะคุณนะ
ก็จะมีนางสาวชายิกาวงนภาจันทร์หรือว่าแซน
เป็นอดีตกรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติ

คุณทักษิณแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์เนี่ยคุณตะโกนถามว่า
วันที่ ยี่สิบสอง หมายเลข สองสอง เนี่ยมันตรงกับวันที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจหรือเปล่า

ผลเอกประยุทธ์ไม่ได้หันไปตอบอะไรแต่อย่างใดนะครับ
เช็คหน่อยว่าพักไหนได้อะไรยังไงบ้างหมายเลขครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะแล้วก็แคปหน้าจอนี้เอาไว้เลย
เดี๋ยวเวลาวันที่ สิบสี่ พฤษภาไปกาก็จะได้จำได้เนี่ยนะคะ

พักการเมืองเนี่ยนะคะอย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยหมายเลข สามสิบเจ็ด
พรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลข ยี่สิบสอง
พักเพื่อไทยหมายเลข ยี่สิบเก้า

พรรคไทยสร้างไทยหมายเลข สามสิบสอง

พักชาติไทยพัฒนาหมายเลข สิบแปด
พรรคชาติพัฒนากล้าหมายเลขสิบสี่
แล้วก็พรรคเสรีรวมไทยหมายเลข ยี่สิบ

ยังมีพักอื่นอยู่นะเดี๋ยวจะน้อยใจนะฮะ

ก็พักของคุณวันมุธมัธนอมธาอีกนิดหนึ่ง
ประชาชาติจับได้หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็พักหมายเลขตัวเดียวนะ
ตั้งแต่หนึ่งถึงหกแล้วก็แปดถึงสิบเนี่ย
ก็จะเป็นพักที่อาจจะยังไม่ใช่พักใหญ่
ใช่ นะฮะคุณผู้ชมฮะก็เตรียมพร้อม
ในการที่จะเลือกตั้งกันต่อนะครับ